เรื่องของตำรวจไซเบอร์ที่วันนี้เนี่ยไปรวบตัวเก่งลายพรางค่ะ
ที่ไปโพสต์ชวนเล่นพนันออนไลน์นะคะซึ่งเก่งเองเนี่ย
ก็ยอมรับนะคะว่าโพสต์จริงนะคะซึ่งได้ค่าจ้างเดือนละ สองแสน บาท
ที่ทำไปก็เพราะว่ารายจ่ายเนี่ยเยอะมากไม่เพียงพอนะคะ ครับ
นี่แหละค่ะนี่คือช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ย
เอาหมายสารไปค้นบ้านของเก่งลายพรางหรือว่าจิรายุยิ้มอำภัยค่ะ
ที่จังหวัดปฐุมธานีเพราะว่าพบว่ามีพฤติกรรมชักชวน
และสมัครเล่นเว็บพนันออนไลน์ค่ะเก่งเนี่ยเข้าไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อหาช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวน
โดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนันหรือเข้าพนัน
ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานค่ะทางผู้บัญชาการ
กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทเนี่ย
ซึ่งในคลิปนั้นมีเนื้อหาเชิญชวนชักชวนให้สมัครเข้าเล่นเว็บพนันออนไลน์
ก็เลยมีการสืบสวนจนนำไปสู่การนำหมายเข้าตรวจค้นในวันนี้ค่ะ
ก็ไปค้นสามจุดนะคะบ้านพักย่านสุทธิสารห้องพักที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วก็บ้านของเก่งที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
โทรศัพท์มือถือสองเครื่องสมุดบัญชีธนาคารสี่เล่ม
ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบหลักฐานซิมโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์
หาความเชื่อมโยงด้วยว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อย่างไรนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นพบพฤติการชักชวนเล่นพนันออนไลน์
จึงเรียกมารับทราบข้อหา
แล้วก็ถ้าหากพบว่าเชื่อมโยงกับเว็บพนัน
ก็จะเรียกมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในภายหลังนะคะ
เก่งเนี่ยนะคะยอมรับว่าได้โพสต์ชักชวนให้เล่นพนันจริง
ได้รับการว่าจ้างจากแอดมินเว็บพนันรายเดือน
ให้ค่าจ้างเดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาทถึง สามแสน บาทค่ะ

ตนเองมีรายจ่ายมากกว่ารายรับต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ
แล้วยอดขายหมึกย่างก็ลดลงนะคะ
เก่งบอกว่าลดลงจากวันละหนึ่งแสนเหลือ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ก็เลยพยายามหารู่ทางทำธุรกิจอื่นแต่ก็ยังไม่พอ
ก็เลยจำเป็นต้องรับโปรโมทเว็บพนัน

แต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเจ้าของหรือเป็นหุ้นส่วนนะคะก็
การกระทำก็เป็นความผิดเพราะเป็นสิ่งไม่ดีตนเอง
มีผู้ติดตามเยอะไม่อยากให้เยาวชนหลงผิดค่ะ
เราสร้างรายจ่ายไว้เยอะ เราก็พยายามปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆ พยายามหาธุรกิจอย่างอื่นมาทำหาร้านปลาหมึกมาทำหา ครีมมาทำหาของมาขาย หาเสื้อผ้ามาขาย หายาลดความอ้วนมาขาย คือเราพยายามทำหลายอย่างซึ่งให้มันเพียงพอกับราย
หลังแจ้งข้อหานะคะพนักงานสอบสวน
ก็นำตัวในเก่งไปส่งสารแขวงดอนเมือง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ